คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่หนึ่งดาวรุ่งพุ่งแรงดีกว่านะคะ
กี้จักรินคนนี้เป็นนุ่มน้อยหน้าใสวัยสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะคะ
คือก่อนหน้านี้เรายังไม่เห็นผลงานใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดที่เขาเล่นนะ
แบบว่าปังมากเลยในเลือดข้นคนจางคุณผู้ชมค่ะ
แฟนบอกโอ้โหตอบรับกระแสดีมากเลยชื่นชมทีเดียวนะคะ
ทำไมตีบทแตกกระจุยขนาดนั้นแล้วก็ทำให้มีผลงานต่อนะ
ซึ่งเห็นงานรุ่งแบบนี้เจ้าตัวก็ไม่ทิ้งการเรียนนะคะ
ก็สอบเทียบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะยังไม่มีแฟนด้วยค่ะ
จัดสรรยังไงคะถ้าสู้เข้าวงการแล้วค่ะ
ก็คงจะต้องให้ทางบริษัทจัดสรรเวลาเรียนให้ครับ

มันรู้สึกว่าเราจำเป็นต้องใช้เวลากับตรงนี้เราก็มีคนคุยบ้าง

อะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะก็ตามสเปค

ไม่ทันแล้วน้องยังเด็กอยู่ก็ตามสไตล์แหละนะคะคุณผู้ชมจ๋า